ติดตามกันต่อครับในช่วงการวิเคราะห์การลงทุนรวมทั้งสภาวะทางเศรษฐกิจในช่วงเช้าวันนี้ครับ
มาอยู่กับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์นะครับนักวางแผนการลงทุน
มากับคุณธนรัฐอิสระกุลครับผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวง
ติดตามพร้อมกันครับในช่วงครอบครัวบัวหลวง Econ Index ครับ สวัสดีคุณก๊อฟแล้วก็ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ก็กลับมาติดตามข่าวสารเศรษฐกิจและการลงทุนนะครับกับครอบครัวหลวง Econ Index นะครับผมก็ไปกันที่ตลาดต่างประเทศเมื่อคืนแล้วกันครับพี่เอกเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหตลาดสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะฮะ ดาวโจนส์เนี่ยกลายเป็นดาวร้ายไปแล้ว นะฮะเพราะว่าปรับ สวัสดีครับ ครับ โอเคฮะ เป็นไงฮะ ครับ เหรอครับ
ผมว่าปรับตัวลดลงมาตั้งแต่ช่วงก่อนที่โอ้เราเห็นตลาดอเมริกานั้นเดิน

โดยประเด็นช่วงนี้ที่เข้ามากระทบกับตลาดทุนอเมริกาก็แน่นอนครับ
คือเรื่องของสงครามเกาหลีที่เริ่มเป็นประเด็นกดดันอยู่เรื่อยเลย

ในคาบสมุทรเกาหลีเนี่ยก็ส่งผลกระทบต่อการลงทุนในบ้านเราเหมือนกัน

อย่างนี้ถ้าเป็นเราเล่นหุ้นนักทุนเนี่ยวางกลยุทธ์ไงดีฮะ
ได้เลยฮะนี่เป็นคำถามที่ดีมากนะครับ เพราะว่าตลาดเห็นได้ว่ามันมีความผันผวนนะครับ อ่า
แล้วก็ตลาดหุ้นบ้านเราเองเนี่ยถือว่ามีการปรับตัวขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง นะครับครับ
วันนี้อาจจะมีการพักตัวตามตลาดต่างประเทศนะครับ
อย่างไรก็ตาม key สำคัญนะฮะหรือปัจจัยหลักที่เรามองก็คือ
ในเรื่องของแนวโน้มเศรษฐกิจบ้านเราฮะ นะฮะอืม ครับ
ที่เป็นตัวขับเคลื่อนของตลาดหุ้นนะครับให้มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ
อันนี้มันอาจจะมีผลกระทบภายนอกบ้าง เช่นที่น้องบอกไปก็คือในเรื่องของทางเกาหลีเหนือ
ใช่ไหมฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยเรามองว่าสิ่งนี้ยังไม่พัฒนาการไปในเลวร้ายมาก
คือไม่ลุกลามจนถึงต้องมายิงกันลงไม้ลงมือยังไม่ถึงขนาด
ยังไม่เกิดสงครามแบบนี้นะครับผมคิดว่าในแง่ของตลาดหุ้นเองเนี่ยนะครับ
มันจะขับเคลื่อนเป็นของตัวของเขาเองนะครับ โดยภาพรวมเศรษฐกิจที่มีการฟื้นตัวครับ ครับ
อ่าคือเรามองว่าในระยะยาวเนี่ยเรื่องของเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็ต้องฟื้นตัวพัฒนาตัวเองไปอยู่แล้วนะครับแต่ เรื่องของ ใช่

ก็จะเห็นว่าเมื่อวานนี้ตลาดหุ้นไทยเนี่ย

ซึ่งถ้าเรามาดูปริมาณการซื้อขายเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นยังเป็นนักลงทุนต่างชาตินะครับ ครับ

แต่ถ้าเกิดว่ามาดูเรื่องของหุ้นอ่าโทษขออภัยครับเมื่อวานนี้ฝรั่งเนี่ย
นักลงทุนต่างชาติซื้อสุทธิ เข้ามานะครับกับนักลงทุนสถาบันในประเทศ นะครับอืม ครับ
แต่ถ้ามาดู หุ้นตัวใหญ่เนี่ยนะครับก็เห็นว่าหลายตัวปรับตัวขึ้นมาดีฮะ
จากช่วงสัปดาห์ก่อนที่ปรับตัวลดลงมา

หุ้นตัวที่ปรับเพิ่มขึ้นและส่งผลกระทบต่อดัชนีมากที่สุด

ก็อันดับหนึ่งมาเลยครับพี่เอกปตท อ๋อฮะโหแหม
แล้วก็เป็นหุ้นที่ เวลามีการปรับตัวขึ้นลงเนี่ยนะครับค่อนข้างมีผลต่อดัชนี ครับ
นะครับแนวโน้มหุ้นปตทเองนะครับในฝั่งฝ่ายวิเคราะห์เราเอง
เรามองว่าในช่วงครึ่งหลังปีนี้น่าจับตามองมาก

แล้วก็บริษัทลูกเขาเนี่ยนะครับหลายบริษัทด้วยกัน
เนี่ยนะครับผลประกอบการดูแล้วเนี่ยน่าจะโต อย่างเช่นหุ้น
ลงกลั่นครึ่งปีนี้เรามองว่าอย่างไรครับลงกลั่น
ราคาในเรื่องค่าการกลั่นในตลาด โลกหรือตลาดสิงคโปร์ ครับ
มีการปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับและมีโอกาสปรับตัวขึ้นอีก
เพราะฉะนั้นในแง่ของหุ้นที่มันลิงก์กับพวกค่าการกัน
เราเห็นว่าหุ้นอย่างเช่นหุ้นท็อปนะครับมีการปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีทีเดียว ไทย
ไทยออยล์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะฮะก็ถือว่าเป็นหุ้นที่ปรับตัวได้ดีนะฮะ
ก็นอกจากนั้นมีเรื่องของตัวหุ้นพวกอย่างเช่นลงไอ้น้ำมันอีก
น้ำมันก็เป็นลักษณะของการปรับตัวขึ้นได้ดีตามตลาดโลกเช่นกัน

มองว่าตลาดราคาน้ำมันในตลาดโลกตอนนี้เนี่ยน่าจะเข้าสู่ภาวะแบบสมดุลแล้ว
ก็คือไม่มีอุปสรรคอุปทานความต้องการซื้อความต้องขายล้นฝั่งใดฝั่งหนึ่ง
คือเริ่มสมดุลแล้ว ราคาน้ำมันจะเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น ครับ
ซึ่งเราจะเห็นว่าตั้งแต่ช่วงสัปดาห์ก่อนลงไป
จะเห็นว่าหุ้นกลุ่มพลังงานรวมถึงราคาน้ำมันปรับตัวขึ้นมาได้ดีนะฮะ

ตลาดน้ำมันอย่างเวสเท็กซัสเนี่ยตอนนี้อยู่ประมาณสัก ห้าสิบ เหรียญต่อบาร์เรล
ใช่ครับ ซึ่งเกิดถ้าเกิดมาดูอันดับอื่นๆรองลงมา นะครับ

ซึ่งหลักๆเนี่ยปีนี้ช่วงที่เหลือของปีครับ
ถ้าเกิดว่าเรากำลังจะนั่งทุนแหม
ตอนนี้หุ้นมันก็ทะลุพันหกมาแล้ว อ่า
เข้าลงทุนตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะเริ่มเลยเนี่ย
ผมคิดว่ายังไม่สายไปนะครับ
วันนี้จริงๆแล้วเนี่ยเรามีสไลด์นำมาฝากท่านผู้ชม

ก็อย่างหนึ่งก็ต้องบอกว่าบ้านเราเนี่ยในช่วงปลายปีเนี่ยนะครับ
มักจะเป็นช่วงที่มีการจับจ่ายใช้สอยกันมากเป็นปกติอยู่แล้ว
เป็นช่วงที่คนโอ้ช่วงท่องเที่ยวเอ่ย
ถูกไหมฮะช่วงเรื่องของงานเทศกาลต่างๆ นะครับเพราะฉะนั้นกลุ่ม ครับ อืม
ค้าปลีกเนี่ยวันนี้ที่เรานำมาฝากก็จะมีครับ
อยู่ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกันใช่ไหมฮะ ก็จะมีตัว Beauty นะฮะ Beauty นี่ก็ต้องบอกว่าเป็นบริษัทโอ้ท่านผู้ชม ใช่ ครับ
บรรดาเครื่องสำอางต่างๆ Beauty Buffet Beauty Cottage นะครับ และปัจจุบันเนี่ยตอนนี้กำลังจะไปขายใน เซเว่นอีเลฟเว่น ละอืม
ใช่ ถือว่าเป็นบริษัทที่ยอดขายโตต่อเนื่องเลยนะครับ นะฮะ
ไม่ว่าเศรษฐกิจจะมีการเขาเรียกว่าซบเซา นะครับ อ่

การใช่โตระดับขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ

ที่มีการฟื้นตัวในช่วงครึ่งหลังของปีครับ อ๋อนะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเป็นเรื่องการพกจริง ๆ แล้วก็อยู่ มากับบ้านเรานานแล้วนะฮะ ครับ

ตัวนี้ก็ถือว่าในแง่ของการจับจ่ายใช้สอย
มันจะโตไปกับการบริโภคในประเทศครับ อืมนะครับ
นะครับอันนี้ก็เกี่ยวเรื่องของ การเครื่องใช้ไฟฟ้าของใช้ในบ้าน สุขภัณฑ์ต่าง ถูกต้อง
ต้องไปซื้อนะ ใช่ครับ ต้องไปซื้อที่นี่ นะฮะ
ซึ่งเราเห็นว่าสามตัวนี้น่าจะเป็นตัวที่
แหมช่วงครึ่งปีที่เหลือจาก นี้ไปอีกประมาณสัก สามสี่ เดือนนะฮะน่าจะเป็นหุ้นกลุ่มที่น่าจะปรับตัวได้ดี นะครับ ส่วน เรื่องครับครับถูกต้องนะฮะนะฮะ ก็ ครับได้นะฮะก็จับตาแล้วกันนะฮะว่าหุ้น สาม ตัวนี้นะครับมองว่าคีย์หลักสำคัญก็คือใน เรื่องของ อืม
การบริโภคที่มีโอกาสการฟื้นตัวนะครับคำถามคือจะฟื้นตัวไปถึงปีหน้าหรือเปล่าเนี่ย เราอยากจะมองไตรมาสสี่ก่อน โอ้ ครับ
ว่าตัวเลขการบริโภคในประเทศเนี่ยจะฟื้นตัวได้ดีตามที่เราคาดหรือเปล่า
ถ้าฟื้นตัวได้ดีตามที่เราคาดเนี่ยอาจจะมองไปถึงปีหน้าได้ครับครับ

ครับ เพราะฉะนั้นช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับ
หุ้นกลุ่มที่ท่านผู้ชมต้องจับตามองเลยนะครับ
ก็คือเรื่องของหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวกับการอุปโภคบริโภคนะครับ ใช่

ก็เป็นกลุ่ม top pick ในอุตสาหกรรมนี้แล้ว
แต่จริงนอกเหนือจากนี้ยังมีหุ้นที่เกี่ยวกับการพวกอีกเยอะนะครับ

ถูกไหมฮะซึ่งปลายปีก็เป็นช่วงฤดูท่องเที่ยวของบ้านเราอยู่แล้ว

ครึ่งปีจากนี้เนี่ยหรือพงยิ่งตอนปลายปลายปี
ผลประกอบการไตรมาสสามก็จะออก ถูกไหมฮะแล้วไตรมาสสี่ก็จะออกประมาณต้นปีหน้าครับ
ก็ต้องมาติดตามดูครับว่าผลการจะออกมาดีไหม
เป็นคีย์สำคัญเลยนะการบริโภคในประเทศเนี่ย
วันนี้ก็ท่านผู้ชมน่าจะพอได้ไอเดียสำหรับการลงทุนในวันนี้นะครับ
ก็ช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณก๊อฟครับผม
ครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับอย่างที่บอกไปครับ
ในกลุ่มของอุปโภคบริโภคกลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มธนาคารบิวตี้ต่างนะฮะ
ก็ยังเป็นหุ้นที่น่าจับตามองครับแล้วก็มีคุณภาพดีนะครับ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะลงทุนในหุ้นก็ลองนำคำแนะนำของทั้งสองท่านไปปรับใช้
เพื่อให้คุณนั้นได้ผลประโยชน์กับการลงทุนจากหุ้นเพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับ